การของฟุตบอลทีมชาติในบ้านเรานะครับมีเก็บตัวอยู่ ยี่สิบสาม ซึ่งก็มีการเรียกนักเตะ ยี่สิบเก้า คนชุดแรกเข้ามาดูก่อนครับ
ประกาศรายชื่อออกมานะครับจะทำศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่มองโกเลีย ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมครับนี่คือโปรแกรมนะฮะ
ว่าเดินทางไปเนี่ยก็คือยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ดนะครับน่าจะเดินทางไปเนิ่นๆเหมือนกัน
นักเตะที่เรียกเข้ามาครั้งนี้เป็นผู้เล่นหน้าใหม่เกือบทั้งหมดครับแล้วก็มีผู้เล่นจากแบงคอกติดโผมากสุดถึงหกรายในชุดนี้
แต่ไร้สตาร์ดังทั้งที่เล่นในไทยแล้วก็ต่างแดนเพราะว่าติดโปรแกรมแข่งขันฟุตบอลไทยลีกหนึ่งที่กำลังจะออกสตาร์ทวันที่สามกันยายน ก็ขาดทั้งสุพนัทเหมือนตาจากบุรีรัมย์เอกนิษฐ์ปัญญาของเชียงรายกฤษดากาแมนของชลบุรีรวมถึงธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรของเลสเตอร์และเบนจามินเจมส์เดวิ
คว้าตัวธีรพลเยาะเย้ยจากสมุทรปราการซิตี้เข้ามาเสริมทีมหลังจากก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะไปการท่าเรือแต่ว่าปิดเดียวกันไม่ได้
เซ็นกับเมืองทองสัญญายาวสามปีนะครับ

ธีรพลในวัย ยี่สิบหก อยู่กับเขี้ยวสมุทรตั้งแต่ปี สองพัน

ก็ลงเล่นเจ็ดสิบหกนัดยิงได้สิบหกประตู
แล้วก็อยู่กับทีมมาตั้งแต่เป็นพัทยาด้วยนะครับ
แล้วก็ก้าวไปติดทีมชาติไทยในยุคของอากิระนิชิโนมาแล้ว

ไม่ใช้งานจอนบาโจ้ในโคต้าต่างชาติของศึกไทยลีกครับ
เล็กแรกหลังจากเลือกโคต้าต่างชาติ
เป็นดาบิดโรเชล่ามาเป็นกองหลังแทนนะครับ
มาอยู่กับการท่าเรือเมื่อเดือนพฤษภาคม
ซึ่งสิ่งเจ้าท่าจะประเดิมสนามไทยลีก
พบกับโปรลิสเทโรวันที่ห้ากันยายนนี้ที่ช้างอารีนาจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ส่วนราชประชาไทยลีกสองก็เปิดตัวกล้องห้วยไร่นะครับ
ศิลปินนักร้องเพลงลูกทุ่งชื่อดังเจ้าของเพลงฮิต
โดยกล้องห้วยไร่เนี่ยร่วมฝึกซ้อมแล้วก็ทดสอบฝีเท้ากับราชประชาได้ระยะหนึ่งแล้ว
ก่อนที่จะประกาศคว้าตัวและใส่ชื่อลงทะเบียนนะครับ
เล่นไทยลีกสองพร้อมสวมเสื้อหมายเลขสาม
ก็สอบถามทีมงานนะครับบอกว่ามีเกมอุ่นเครื่องในช่วงสองวันที่ผ่านมาเนี่ย
กล้องห้วยไร่ก็มีโอกาสได้ลงเล่นแล้วก็น่าจะเติมเต็มได้นะครับ
อาจจะไม่ใช่ตัวหลักแต่ว่าเล่นได้นะครับ
ไม่ใช่เซ็นเพื่อเป็นกระแสเพียงอย่างเดียวครับ